ร้องได้ให้ล้าน ดีกับเธอมาแสนนานคิดว่าจะ
วันฉันคงจะเปลี่ยน เปลี่ยนให้ใจเธอยอมเห็นใจฉัน
เพลงที่สาม มูลค่าสี่หมื่นบาท
ลิ้นร้อง
ลิ้น ร้อง ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

นายแน่จริงนายฟังแค่ท่อนเดียวแล้ว
นะนี่ขนาดแค่เคยฮำไม่ได้ร้องเป็นเรื่องเป็นราว
ลินดีใจแล้วนะพี่เห็นคุณแม่นี่ขนาดขาเจ็บนะฮะ

เก้าอี้เลยเมื่อกี้เนี่ยแบบดีใจมาก
เราเริ่มเห็นรอยยิ้มของคุณแม่แล้วเห็น
เห็นเลยเงินสี่หมื่นเป็นยังไง
เดี๋ยวถ้าลูกได้มาแม่ขอนับเองนะลูกนะ
แม่เคยเห็น เงินมากที่สุดในชีวิตของแม่เนี่ย

แม่ก็ไปรับเบี้ยเลี้ยงคนพิการเดือนละแปดร้อยเดือนละแปดร้อยแม่ก็เห็นแค่นี้
วันนี้ได้เห็นแล้วครับคุณแม่ตอนนี้ลูกสาวทำเงินให้ได้สี่หมื่น
คือนอกจากไม่เคยเห็นแล้วคุณแม่คิดว่ามันเป็นเงินก้อนใหญ่

น้องเขายังมีโอกาสเดินหน้าต่อนะครับตามที่เขาฝันไว้คือเพลงที่สี่
มูลค่าหกหมื่นบาทตอนนี้น้องมีอยู่แล้วนะฮะแน่เลยคือสี่หมื่นบาท
ถ้าเปิด อินโทรเพลงที่สี่ออกมาแล้ว มันยากมันอะไรก็แล้ว
แต่น้องก็มีสิทธิ์ตัดสินใจเองนะครับว่าจะหยุดก็ได้หยุดก็คือรับสี่หมื่นบาทเลย
ไม่เล่นไม่ร้องไม่เสี่ยงต่อไปแต่ ก็บอกไว้ว่า เรายังไม่ทันฟังเพลง
แล้วตัวช่วยยังเหลืออีกสองตัว ตอนนี้ทำใจกลางไว้ก่อน
เราก็อยากจะให้ได้ตามเป้า แต่ถ้ายังไงก็ตัดสินใจให้ดีนะน้องลิน
มาถึงเพลงนี้แล้วครับเพลงที่ลินบอกกับเราไว้ว่า
อยากได้เท่านี้อยากได้หกหมื่นบาทเพราะเพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท มาครับ

พยายามสังเกตใบหน้าของน้องเขาว่าเมื่อไหร่เขาจะเผยยิ้มออกมา
ถ้าเขาเผยยิ้มออกมาก็คงแสดงว่าเขารู้จักเพลงนี้

ตอนนี้มั่นใจแล้วว่ามันคือเพลง
ไม่มีเธอจะบอกรักใครค่ะ อืม

คือถ้าจะต้องร้องเพลงนี้ก็มีโอกาส
ผิดครึ่งหนึ่งถูกครึ่งหนึ่ง
ถ้าตัดสินใจแล้วว่าไม่ไหวแล้ว
ตัวช่วยอีกสองตัวเนี่ยมันก็มีโอกาส
แต่มันเสี่ยงสองในห้าก็คือข้ามเพลงนี้ไปเลยกับเพลงเก่ง

น้องเอาสี่หมื่นกลับบ้านลูก
กับหกหมื่น อีกสองหมื่นแต่ถ้าพลาดขึ้นมา
ที่มีอยู่เหลือครึ่งเดียว

ปรึกษากันก่อนปัญหาครอบครัว
ใจคุณแม่ว่า ใจคุณแม่ว่าไงคะ แม่ก็อยากให้ลูกหยุด นี่น้องว่าจะได้ลูก เชื่อใจ เชื่อใจน้องด้วย นี่เอาแล้วเอาแล้ว ล่าสุดเคยมีเด็กรุ่นหนูทำได้มาแล้ว
หกหมื่นตามเป้าเป๊ะเขาก็มีความกระตันอยู่กับพ่อแม่เขาเหมือนที่หนูกระตันอยู่ต่อแม่หนูนี่แหละ อันนั้นเขาก็
ทำได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่ลินต้องตัดสินใจด้วยตัวลินเองค่ะ ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สี่ มูลค่า หกหมื่น บาทซึ่ง
เป็นเพลงที่น้องลินตั้งเป้าเอาไว้ตั้งแต่ต้นนะครับว่าจะขอหกหมื่นบาทไปเป็นทุนสู้

ครับ ใช้ค่ะ เอาละ มีสิทธิ์ใช้ได้อีกสองแผ่น เอามารวมกันได้ เลือกให้ สองในห้า

ที่ไม่แน่ใจเลยเพราะว่าจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ไม่รู้เลยเหรอคะว่าเพลงของใคร คุ้นๆแต่ก็นึกยังไงก็นึกไม่ออกค่ะ อืม อะตัดสินใจให้ดีนะฮะถ้าหยุดรับ หกหมื่น บาทนะครับกลับ
พะเยากับอำเภอแม่ใจไปเลย แต่ถ้าเล่นเหลืออีกหนึ่งตัวช่วย ถ้าเล่นเหลืออีกหนึ่งตัวช่วยนะครับมีโอกาสลุ้น แปดหมื่น แต่ถ้าร้องผิด หกหมื่น ที่มีอยู่เหลือครึ่งเดียว สามหมื่น บาท ฟังอินโทรไปแล้ว ค่ะ

มมาในเพลงที่สี่นะครับเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตตามเป้า
ตามเป้าที่มาออกรายการเราแล้วบอกว่าอยากได้เท่าไหร่แล้วได้ไปจริง อืมรู้สึกยังไงมั่ง ดีใจ ที่สุดแล้วค่ะ ที่สุด คนดีใจเขายืนนิ่งอย่างนี้เหรอเขาก็แบบ เต้นโชว์แม่พอแล้วลูกแม่ได้แค่หัว เออที่เวลาแม่เขาเครียดอะไรแบบนี้หนู ไหนว่าเต้นหุ่น

สือเก่งๆขอให้ได้เป็นเจ้าคนนายคนขอให้บุญ

ตอนนี้ก็อยากให้น้องลินบอกกัน
ก็จัดการกับความรู้สึกนั้นแล้วลุกขึ้นสู้ค่ะ แล้วถ้า ยังมีคนที่เหมือนเหมือนหนูอยากได้เงินไปสู้ชีวิตก็รายการนี้ค่ะ ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง

แล้วก็คุณแม่มากเลยนะคะขอให้ความฝัน
ลินนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะที่หนูอยากได้อยาก
มีสิทธิ์ใช้ได้อีก๒แผ่น
ไปดูแลแม่แล้วก็ซ่อมห้องน้ำแล้วก็จะเป็นทุนการศึกษาเรียนต่อด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่

เลยค่ะ มีความสุขใจอิ่มเอมได้ฟังเพลงเพราะถ้าอยากจะชมเรื่องราวดีแบบนี้
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเวลาใหม่นะครับคุณผู้ชม สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีพบกับเราได้นะครับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สู้ชีวิต สวัสดีค่ะ ป้าเป็นโรคข้าวช่างเกี่ยว
ก็ท่อน้ำเหลืองอุดตัน มันโตขึ้นทุกวันนะเมื่อก่อนมันไม่โตนะอีตรงนี้เนี่ยมันตายแล้วเนี่ยมันแข็งแข็งแล้วก็ยิกก็ไม่เจ็บเกาก็ไม่ไม่รู้

เนี่ยให้ไปหาแม่เลยนะไปอยู่กับ
แม่ไปไม่ไม่อยู่จะไปกับยาย